แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไป
มาเก้าแปดแปดแปดเกี่ยวพันอะไรกัน
แล้วก็วันนี้เนี่ยกลายเป็นว่า
ดิวเองก็โดนตั้งคำถามกลับด้วยเหมือนกัน
ถึงสาเหตุว่าทำไมเธอถึงออกมาเปิดโปรงเรื่องนี้นะคะ
คนที่ตั้งคำถามกลับเนี่ยนะคะ
เป็นการโพสต์แล้วก็ระบุว่า
เซบาสเตียนสามีของดิวอริสราเนี่ยเป็นใคร
มีตำแหน่งอะไรในประเทศไทย
ทำไมถึงมีรถตำรวจที่ใช้ในราชการขับนำทาง

อันนี้คือคำถามที่หนึ่งมันมีหลายคำถามนะคะ
แล้วก็มีอีกเกิดความสงสัยในระหว่าง
ตอนที่ดิวเนี่ยคบหากับแฟนเก่าทำไมไม่เปิดเผยตอนนั้นหรือเปิดเผยตั้งแต่เลิกกันทำไมถึงต้องรอให้ผ่านมาหลายปี
ทั้งที่รู้ว่าคนที่คบทำเว็บพนันทำไมถึงเลือกเงียบ
ส่วนประเด็นที่เพจตั้งคำถามคือ
เซบาสเจียน สามีของดิวในปัจจุบัน

สามารถประสานรถหลวงขับนำทางในเวลาราชการได้

นี่คือบริบทของการตั้งคำถามครั้งนี้
ก็มีการลงรูปอีกหลายรูป
ที่บอกว่าเป็นคนที่สนิทสนมกับสามีของดิว
ตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มคนเหล่านี้ถูกห้ามเดินทาง

ซึ่งเมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดิวเองก็โพสต์เฟซบุ๊ก
หลังจากที่เพจมีการตั้งคำถามมาเนี่ยนะคะ
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คแล้วย้ำว่าเดี๋ยวเร็วนี้จะออกมาตอบ

เชื่อว่าทุกคนจะวางสิ่งที่คิดกันไปไกลลง
แล้วก็จะเข้าใจในสิ่งที่เธอทำ

เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
รวมถึงขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะร้อนเลยนะคะ
ดิวอริสราเนี่ยไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะ
ไลฟ์เฟซบุ๊กเปิดเผยเหตุผลว่าทำไม

เปิดโปรงการทำธุรกิจ สี เทา ซึ่ง ดิวก็

หนึ่งในสี่พี่น้องกำลังจะแต่งงาน
จากตรงนี้แหละจนทำให้ภาพจำเก่า

ก็ร้องไห้ด้วยเปิดใจนะคะว่าเธอถูกทำร้าย

ขณะที่คนที่ทำร้ายเธอกลับมามีความสุข

ให้สังคมได้รับรู้ถึงคนกลุ่มนี้ค่ะ
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ดิวเคยคบกันกับแฟนเก่า
ดิวก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่

ปีถึงแบบเกือบสองปี

แต่ดิวอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า

และดิวไม่มีความกล้ามากพอในการที่ดิวจะออกมาพูด

หรือออกมาทำสิ่งที่ถูกต้องอะไรใดเลย
มันก็เนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมดิวถึงออกมาทำ
ดิวไม่ได้อยากให้ใครตีความไปต่างๆนานา
เพราะวันนี้ทุกคนรู้ความจริงจากปากดิวหมดแล้ว
และทั้งนี้ทั้งนั้นในสิ่งที่ดิวพูดทั้งหมด
ดิวมีหลักฐานดิวมีข้อมูลดิวมีที่มาที่ไปมาโดยตลอด
ว่ามันว่ามันมันว่ามันคืออะไรแล้วมันมันเป็นยังไง
นี่คือใจความที่เธอไลฟ์สดเมื่อช่วงที่ผ่านมาร้อนเลยนะคะ
ตอบคำถามว่าทำไมถึงเพิ่งออกมาพูดเรื่องนี้

ร้องไห้ไปด้วยบอกถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เก็บเรื่องนี้มาจนมีข่าวว่าหนึ่งในสี่พี่น้องกำลังจะแต่งงาน
ก็เลยมีภาพเก่าเนี่ยกลับมานะคะ
ส่วนอีกประเด็นนึงเรื่องที่เพจตั้งคำถามถึงสามีของเธอเซบาสเตียน
ก็ได้รับการชี้แจงซึ่งก็คงจะเป็นคำถามต่อไปเหมือนกันนะคะ
บอกว่าสามีเป็นเพียงนักธุรกิจเดินทางมาไทย
แล้วก็พบแพ็คเกจให้บริการของโรงแรม
ซึ่งประกอบด้วยรถตำรวจขับนำค่ะ
โห ก็ยังมีหลักฐาน
เขาเข้าพักโรงแรมหนึ่ง
แล้วก็ไปส่งจากสนามบินอยู่ด้วย
แต่ดิวต้องยืนยันความบริสุทธิ์ในตัวเขา

ไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล แล้วไม่ใช่เป็นคนที่ออกมาทำอะไรแบบนี้
ในส่วนของเมืองไทยนะคะ
นั่นก็คือ เขาไปพักโรงแรมแล้วก็มีทุกอย่าง
เราไม่คิดหรอกว่าสิ่งที่เราทำมันผิดกฎหมาย
เพราะตำรวจเป็นคนมารับเราและเราติดต่อผ่านโรงแรม
มีการตั้งคำถามเอาไว้ แต่ ใครจะต้องมาตอบเรื่องตำรวจที่มีรถนำหรือ เปล่า ใช่ ครับ อืม
สำหรับหนึ่งในสี่พี่น้องตัวบอล่าสุดครับ
มีการได้รับการประสานงานจากทนายความของเบนท์เดมอนแล้ว
มีการประสานงานไปยังตำรวจว่าเดี๋ยวจะพาลูกความเข้าพบตำรวจในวันพรุ่งนี้
คือวันที่เก้ากุมภาพันธ์ก็ติดตามว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ